มีเหตุยิงกันตายคือเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุแล้วคนที่โดนยิงเนี่ย

บ้านเลขที่สิบหมู่ห้าอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์นะคะ ตำรวจสภ.เมืองอุตรดิตถ์ก็ไปตรวจสอบ
เพราะทุกคนตกใจแตกตื่นกับเหตุการณ์นี้
ผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบเอกเสนีโรจนพรอายุ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอถูกยิงเข้าที่ขาสามนัดนะคะ
แล้วก็ที่หลังก็โดนเข้าไปอีกนัดหนึ่ง
ที่พื้นมีปลอกกระสุนปืนหกปลอก
ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะนั่งรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ
เพราะว่าเป็นคู่เขยกันอยู่แล้วรั้วบ้านเนี่ยติดกันเลย
คนก่อเหตุคือร้อยโทสุรเดชบุญสังอายุหกสิบสองค่ะ
เป็นญาติกันมีศักดิ์เป็นคู่เขยกันบ้านติดกัน
แต่เขาทะเลาะกันมาตลอดคุณผู้ชม
เขม่นกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานมาก
สุดท้ายคือทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันตายแบบนี้
ภรรยาของผู้ตายอยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาทะเลาะกันแรงจริง
ร้อยโทสุรเดชเนี่ยเมาด้วยนะคะ
ถึงขั้นขึ้นไปเอาปืนเก้ามอมอในบ้าน
มายิงใส่จ่าสิบเอกเสนีจนเสียชีวิตคาที่
ตอนที่รัวยิงใส่สามีเธอเนี่ยนะ
เธอก็โอ้โหกอดสามีเอาไว้แน่นแต่กระสุนไม่โดนตัวเธอสักกะนัด
กอดสามีเอาไว้ ยิงไปตั้งหลายนัดเนี่ยค่ะไม่โดนเธอเลย

หลังก่อเหตุร้อยโทสุรเดชก็รับสารภาพ
ว่าเนี่ยคู่เขยบ้านรั้วติดกันแต่ทะเลาะกันมานาน
ก่อนจะยิงเนี่ยก็คือทะเลาะกัน
ก็เลยเอาปืนยิงผ่านรั้วนะคะยิงผ่านรั้ว
นี่ผู้ก่อเหตุที่มามอบตัวนะคะ

คู่เขยเสียชีวิตแล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนี้
ส่วนของกลางค่ะปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ
เป็นคู่เขยกันรั้วบ้านติดกันแต่เขาบอกว่ามันทนไม่ไหวจริง
เพราะว่าโมโหมากทะเลาะกันมาตลอด
รับผิดในสิ่งที่ก่อไปแล้วก็ทุกคนตกใจมาก
เพราะคนที่อยู่แถวนั้นนะคุณผู้ชมก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะคะ
นี่ค่ะคนก็ออกมายืนดูกัน
วินาทีที่มือยิงมอบตัวค่ะ ครับ มันเปิดผ้า แล้วมันก็ยิง เปิดผ้าเลย